เป็นห้องน้ำหญิงแต่ผู้ชายคนหนึ่งไปแอบซ่อนตัว

พอแอบถ่ายแบบนั้นนะฮะมีคนเข้าไปรุมจับเลยนะฮะ

แล้วก็แฟนของฝ่ายหญิงไม่พอใจตันเขาให้นะฮะ
สารภาพ สารภาพ สารภาพ สารภาพเหรอ ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ ถ่ายคลิปไปจ้า ทำอะไรคะ หยุดค่ะ ถ่ายคลิปค่ะ ขอดูโทรศัพท์หน่อยค่ะ สารภาพวะ สารภาพวะมึงเป็นหยัง มึงมาบ่ได้ นี่ครับ ขอดูโทรศัพท์หน่อยค่ะ

ทำอะไรคะ ตำรวจเลยครับว่าต้องสแกน
มึงหยุดมาหยุดเอาอีกหมัดวะ เอาอีกหมัดวะมึงเอาวะ ดูผู้หญิงเข้าห้องน้ำค่ะ ขอดูโทรศัพท์หน่อยค่ะ ขอดูโทรศัพท์หน่อยค่ะแค่นั้นพอ นี่ฮะ
คลิปนี้ถูกแชร์ในโซเชียลเตือนภัยสังคมนะครับ

น้ำหญิงไปถ้ำมองไปแอบถ่ายเขา
ผู้โพสต์คลิปบอกว่าจับหนุ่มถ้ำมอง
เข้าไปในห้องน้ำหญิงที่ปั๊มน้ำมันได้คาหนังคาเขา
แจ้งเตือนภัยผู้หญิงที่เข้าห้องน้ำปั๊มน้ำมัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาห้าทุ่มของวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม

ที่ปั๊มปตทอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครปฐมนครพนมนะฮะ

เข้าจับกลุ่มตัวไปดำเนินคดีแล้วนะครับ
ทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าสักนิดหนึ่งนะครับ
ทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นชายอายุประมาณ สามสิบห้า ปี
เป็นชาวชายภูมินะฮะเดินทางมากับเพื่อน
เพื่อจะมาเที่ยวงานนามัศกาลองค์พระธาตุพนม
และเชื่อว่าเป็นกลุ่มโรคจิตชอบถ้ำมองนะครับ
โชคดีที่ผู้เสียหายไหวตัวทัน
จึงร้องขอให้พลเมืองดีข้างนอกช่วยนะฮะ
แล้วก็แฟนเธอก็อยู่ข้างนอกก็มาช่วยเหมือนกันนะครับ

ทางด้านตำรวจสพธาตุพนมได้ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของผู้ก่อเหตุ
ก็ไม่พบนะการบันทึกภาพหรือคลิปผู้เสียหายในจุดเกิดเหตุนะครับ
แต่ก็ได้ดำเนินการเปรียบเทียบปรับไป หนึ่งพัน บาท
ข้อหาคุกคามหรือกระทำให้ได้รับความอับอายเดือดร้อนรำคาญนะครับ
พร้อมทั้งแจ้งประชาชนหากเข้าห้องน้ำสาธารณะ

บนมองล่างมองซ้ายมองขวาล็อกประตูอะไรให้เรียบร้อยนะ

ถ้าเห็นอะไรผุบโผล่ไม่น่าไว้ใจเนี่ย
ก็ทำไงดีคุณบางทีเข้าไปก็ป้องกันตัวเองไม่ทัน

เข้าไปก็รีบแบบทำธุระแล้วมันจะเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่